ใช่ค่ะอันนี้บรรยากาศเมื่อวานเมื่อคืนนะ

เริ่มทำงานพรุ่งนี้คือลาต่อเนื่องเริ่มพรุ่งนี้
แต่บางคนเริ่มแล้ววันนี้สามมกราคมนะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
หมอชิดโอ้โหคนเยอะมากคุณผู้ชม
ก็มีรายงานมาแล้วนะว่าคนแน่นแบบโอ้โหการจราจรแถวนั้นก็ติดขัดหนักมากนะคะ
เพราะว่าหลายคนก็เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดแล้ว
เพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ทางขนส่งหมอชิดกันเลยดีกว่านะคะ
จากคุณมาซีรีกล่อมแก้ว ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานบรรยากาศเข้ามาให้ชมกันเชิญค่ะ
บริเวณโดยรอบสถานีขนส่งหมอชิดณขณะนี้นะคะการจราจรเริ่มคล่องตัวมากขึ้นค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่เจ้าหน้าที่จากกรมขนส่งทางบกรวมไปถึงเจ้าหน้าที่บขศนะคะ
เร่งระบายรถบริเวณชานชาลาค่ะเพื่อให้ประชาชนนั้นเดินทางถึงที่หมายโดยเร็วที่สุดค่ะ
ตั้งแต่ตีสี่ที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่จากทั้งกรมขนส่งทางบกรวมถึงบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.
ระบายรถที่เข้ามาเทียบท่าส่งผู้โดยสารภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ
หรือหมอชิดค่ะเพราะมีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมากกว่าทุกวัน
หลายคนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพนะคะเพื่อมาทำงานในวันแรก
โดยกว่าร้อยละแปดสิบของรถสาธารณะในเช้านี้เป็นรถทัวร์ค่ะ
เพราะประชาชนนิยมเดินทางในช่วงกลางคืน
วันเพ็ญวังทองวัยห้าสิบปีเดินทางออกจากพิศนุโลกตั้งแต่ห้าทุ่ม
รอแท็กซี่มาตั้งแต่ตีห้าจนต้องเปลี่ยนแผนการเดินทางมารอรถเมย์ค่ะ
เพราะคาดว่าจะเร็วกว่าเดิม
มาตรงนี้ก็ติดอีกรอแท็กซี่ตั้งแต่ตีห้านะคะ
ยังไม่ได้ลดเลยค่ะ ทำไมเราถึงไม่รอต่อแล้วเรามาขึ้นตรงนี้เพราะอะไรยังไงพี่เล่าให้หนูฟัง ก็
เขาทางขอสมกรเขาบอกตรงนี้มีรถฟรีออกไปอะค่ะ
พอดีพี่ก็อยู่แถวนั้นพี่ก็เลยจะมาขึ้นเจ็ดเจ็ดนะคะ
ส่วนชนิการสัมเภาเพชรชาวชายภูมิค่ะ
โดยถึงสถานีหมอชิดตั้งแต่ตีห้า
เพราะคิดว่าการเดินทางในช่วงกลางคืนจะเร็วกว่า
แต่ก็ยังสายกว่าในช่วงเวลาปกติถึงสองชั่วโมงค่ะ คิดว่าการเดินทางเนี่ยที่เราจะต่อแท็กซี่ไป ติดมาก ป่านนี้ยังรถแท็กซี่ยังไม่มาค่ะ
จนถึงณขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขศ.
ก็ยังคงทำหน้าที่เร่งระบายรถให้ออกจากชาญชาลาโดยเร็วที่สุด
เพื่อให้ประชาชนนั้นเดินทางถึงที่พัก

ล่าสุดเจ้าหน้าที่บขศค่ะได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่จสร้อย.

วิ่งเข้ามารับผู้โดยสารในชาญชาลา
เพื่อเป็นการระบายการจราจรที่แออัดค่ะ

รายงานจากสถานีขนส่งหมอชิดค่ะ